สถานการณ์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันก่อนนะคะ
ดูภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนต่าง
รวมถึงสถานการณ์ในแต่ละจังหวัด

เมื่อวานนี้นะคะการแถลงของสบคค่ะ

มีการแถลงออกมาตัวเลขมันเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้เราอมยิ้มได้สองวัน
มุมปากเราแทงขึ้นไปแบบนี้นะ
แต่เมื่อวานนี้มาอีกแล้วค่ะปากเบะ
เหมือนจะร้องไห้เลยนะคะเพราะว่าตัวเลขเนี่ย
มันกลับขึ้นมาเป็นร้อยอีกแล้ว
เมื่อวานนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนนะคะที่เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ก็ต้องลงพื้นที่ให้กำลังใจโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์แหละ
เพราะตอนนี้ถือว่าเขาเป็นหน้าด่านสำคัญ
ต้องการกำลังใจแต่ท่านนายกอย่าลืมนะคะ
จากกำลังใจแล้วอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ยังต้องการเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
เอ้าพาไปดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อย
ไปแบบอยากจะให้กำลังใจแบบคิดได้ก็ไปเลยนะคะ
นี่เป็นพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ไปที่จุดจุดหนึ่งเป็นโรงแรมพัทราย่านพระรามเก้า
จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ใช้เป็นสถานที่กักตัวผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อ
ก็คือจะต้องกักตัวที่จุดนี้สิบสี่วัน
เป็นการเดินทางไปแบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลยค่ะ
ไปดูซิความเป็นอยู่เป็นยังไงไปพูดคุยไปให้กำลังใจ
ประชาชนที่เขาเดินทางกลับจากต่างประเทศแล้วก็ถูกกักตัวที่จุดนี้
จุดนี้นะคะมีคนที่ถูกกักตัวอยู่สิบสี่วันเกินหนึ่งร้อยคนแล้ว
แล้วก็พูดคุยสอบถามเจ้าของโรงแรมขาดเหลืออะไรไหม
ให้ช่วยดูแลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
และสิ่งสำคัญคือขอบคุณโรงแรมที่ให้ความร่วมมือ
ในการแก้ไขปัญหายิ่งใหญ่ของชาติซึ่งเป็นวาระของชาติในครั้งนี้ด้วย

ขณะที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคค่ะ
เมื่อวานนี้แถลงนะคะเกี่ยวกับตัวเลข
เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ผู้ป่วยใหม่ค่ะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดราย
มันกลับมาเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้
กว่าสามสิบแปดกลับมาเป็นร้อยอีกแล้วอะค่ะ
กลุ่มแรกเลยแยกแบบนี้กลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิมผู้ติดเชื้อเดิม
หรือสถานที่เดิมที่มีการแพร่ระบาดทั้งหมด สามสิบเจ็ด รายด้วยกัน
กลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยรายใหม่ค่ะสิบเอ็ดราย
แบ่งเป็นคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
ไปสถานที่ที่มีคนอยู่เยอะสถานที่ชุมชน๓ราย
มีอาชีพเสี่ยงติดไปสี่ราย
และบุคลากรทางการแพทย์ยังคงพบการติดเชื้ออยู่เลยนะคะ
เมื่อวานนี้ประกาศออกมาเพิ่มเติมสองรายด้วยกัน
ส่วนกลุ่มที่สามอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค ยี่สิบเอ็ด ราย
แต่การแถลงของสบคเมื่อวานี้นะคะ
มีอีกหนึ่งกลุ่มเพิ่มเติมขึ้นมาและถือว่าเป็นกลุ่มสำคัญเลย
ตัวเลขสูงมากจริงจริงเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มที่สี่
คือกลุ่มคนที่เดินทางมาจากอินโดนีเซีย
และอยู่ระหว่างการกักตัวของสถานที่ของรัฐ สี่สิบสอง ราย
คือกลับมาหลายคนแหละแต่การตรวจร่างกาย
ในช่วงที่เขามีการกักตัวคือลงจากเครื่องปุ๊บ
กักตัวปั๊บพอกักตัวตรวจชื้อปุ๊บรอสองวัน

โดยเฉพาะจังหวัดสตูนจากเดิมไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อเลย
เมื่อวานนี้ถูกเจาะไข่แดงแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเฉพาะสตูนเนี่ย
จากกลุ่มนี้ที่บอกว่า สี่สิบสอง รายเนี่ยสตูลจังหวัดเดียว สิบหก ราย
ทำให้ตัวเลขนะคะจังหวัดที่ก่อนหน้านี้ไม่มีผู้ติดเชื้อ
สตูนออกไปเหลือสิบแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะมีผู้รักษาหายและกลับบ้านเพิ่มขึ้นหกสิบสี่ราย

ศพเมื่อวานนี้ที่ประกาศออกมาเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยนะคะ
ขณะที่ผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยตอนนี้รวมจนถึงวันนี้
รายรักษาหายแล้วรวมทั้งหมดนะคะ
ตั้งแต่เราเผชิญโควิดมา แปดร้อยแปดสิบแปด ราย
ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด รายเสียชีวิตสะสม
บวกเมื่อวานเพิ่มสามเป็นสามสิบศพด้วยกันนะคะ
สำหรับการแถลงของสบคในแต่ละวันโดยโฆษกศูนย์เนี่ย
ก็มีการพูดคุยนอกจากเรื่องของตัวเลขแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังพูดคุยถึงเรื่องอื่นด้วย
แต่เมื่อวานนี้ท่านก็คือท่านโฆษก
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินก็ย้ำเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะคนที่เดินทางกลับจากอินโดนีเซียที่พบถึง สี่สิบสอง รายเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะส่วนในประเทศไทยที่เพิ่มเนี่ยบวกกันแล้วนะ

เอาเฉพาะในประเทศไทยที่มันเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือ หกสิบเก้า ราย
นายแพทย์ทวีสินค่ะขอให้ทุกคนอย่าไปรังเกียจ
เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นคนไทยเหมือนกัน
หมายถึงคนที่เดินทางกลับจากอินโดนีเซีย
แล้วหลังจากนั้นกลับมาเขาก็ต้องแยกนะ

คนที่อยู่ในชุมชนที่ทราบข่าวแบบนี้
อย่าไปรังเกียจเขาและตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการรักษา
ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดคนในชุมชนเองก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขอัตราส่วนผู้ป่วย
รายใหม่ต่อประชากรทั้งหมดของจังหวัด
จังหวัดที่น่ากังวลที่สุดคือภูเก็ต
เพราะว่าอัตราส่วนอยู่ที่
รองมาคือกรุงเทพมหานคร
ตัวเลขภาพรวมผู้ป่วยทั้งประเทศบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน
ทีนี้ตั้งคำถามต่อว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันกลับมาเป็นแบบนี้
มาตรการเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้ามคนออกจากบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เมื่อวานนี้ค่ะโฆษกรัฐบาลดรแหม่มอาจารย์แหม่มนะคะ
นรมนภินโยสินวัฒน์บอกว่าตอนนี้ยืนยันเลยนะคะ
นายกในฐานะประธานศูนย์โควิดสิบเก้าบอกว่ายัง
ยังไม่ต้องใช้มาตรการเคอร์ฟิลล์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วมีคนถามต่ออ้าวพัทยา
รแหม่มบอกว่าพัทยาเนี่ยถือว่าเป็นเขตการปกครองพิเศษ

นายกรัฐมนตรีให้อาวุธไปแล้วให้อำนาจทางกฎหมายไปแล้ว
ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของพ่อเมืองของผู้ว่าราชการจังหวัด
หรือนายกเมืองเทศบาลพัทยานะคะ
แล้วเนี่ย วันนี้ค่ะคุณผู้ชมบ่ายสองโมงตรงนะคะ
พัทยาประกาศล็อกดาวน์พัทยาเลย
ห้ามคนเข้าแล้วก็คนออก
อยากให้คุมสถานการณ์ในพื้นที่ให้ได้
แล้วถามต่อว่าสาเหตุอะไรที่ยังไม่ประกาศเคอร์ฟิลล์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน
ก็ถือว่ากลับมาน่าเป็นห่วง
นายกเป็นห่วงสี่กลุ่มด้วยกันที่ยังคงไม่ประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กลุ่มแรกก็คือ หนึ่ง คนที่อยู่บ้านตามลำพัง

ก็ถามต่อแล้วว่าคนป่วยติดเตียงก็ปกติไม่ออกจากบ้านอยู่แล้วเปล่า
คนที่หาเช้ากินค่ำตอนนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วใช่ไหม
เพราะไม่มีงานทำไม่ได้ทำงานถูกไหมคะ
เดี๋ยวรอดูค่ะว่านายกจะมีการตัดสินใจใหม่อย่างไรหรือไม่นะคะ
ทีนี้พลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตั้งแต่วันที่หกเมษายนที่ผ่านมาที่มีการบังคับใช้กฎหมาย
อย่างจริงจังพบว่าเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิลล์
ถามว่ายังมีคนฝ่าฝืนไหมยังมีค่ะเยอะด้วยค่ะ
เพิ่มขึ้นวันละกว่า หนึ่งพัน ราย
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีการจับกลุ่มกว่าหนึ่งร้อยรายต่อวันต่อวันนะ
แต่ถามว่ากรุงเทพเปรียบเทียบกับต่างจังหวัด
กรุงเทพก็ยังน้อยกว่าต่างจังหวัดค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ตำรวจภูทรภาคสี่คืออีสาน สิบเอ็ด จังหวัด
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ถูกจับกลุ่มเป็นใครล่ะ
เป็นเด็กวัยรุ่นไง ออกมาตอนกลางคืน
เพราะเป็นช่วงเวลาปิดเทอม
ก็เลยทำให้เด็กวัยรุ่นออกมารวมกลุ่มกัน
รวมถึงกลุ่มคนที่ไปทำงาน
มีการเลี้ยงดื่มสังสรรค์กัน
รวมถึงคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดกลุ่มนี้แหละ
ส่วนใหญ่เป็นคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์นะคะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตอนนี้ก็เลยกำชับเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจ

กรณีเจอคนที่ตั้งใจฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์

พร้อมกับมีการจัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็ว

ฝากไปถึงประชาชนนะคะบอกว่า
ใครก็ตามที่ต้องออกไปทำงาน
ต้องเผื่อเวลาเดินทางในการกลับบ้านด้วย
บางคนเนี่ยสองสามทุ่มยังอยู่ที่ออฟฟิศอยู่เลย
บอกว่าเคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มใช่ไหม

ให้ชั่วโมงนึงออกจากออฟฟิศสามทุ่ม
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า

เพราะมิฉะนั้นแล้วคุณก็จะไปเข้าเกณฑ์ของเคอร์ฟิลล์

ค่ะช่วงเวลาสามทุ่มน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนคิดเหมือนกัน

จะบอกว่ากรุงเทพมหานครเมื่อวานค่ะนายกค่ะ

ใช่ค่ะช่วงกลางวันงงเหมือนกันรถเยอะมากจริง
เหมือนเดิมนะคะอยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติ